คุณผู้ชมครับมาเตือนภัยสังคมกันหน่อยนะครับ
นี่ฮะเตือนภัยแอบถ่ายใต้กระโปรงในธรรมศาสตร์รังสิต
แล้วก็พลเมืองดีสามารถที่จะจับผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ที่ยัดกล้องไว้ในรองเท้า
และเอาไปแอบถ่ายใต้กระโปรงของนักศึกษา
บอกทำมา สาม ปีแล้ว เจอภาพเจอคลิปเนี่ยอื้อเลยนะครับ เพราะว่าในโลกโซเชียล Facebook
ที่ชื่อว่าโยพักควันที่เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยนะครับ ก็ขออภัยของทางด้านของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ยนะครับ
ก็มีการโพสต์บอกเล่าเรื่องราวที่โดนกับตัวเอง
โดยบอกแบบนี้ครับวันนี้ตอนพักเที่ยง
พอแฟนเดินออกมาก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเรา
รองเท้ามีแสงสะท้อนเหมือนติดกล้องแอบถ่ายไว้
แฟนเราก็เลยเข้าไปถามให้ผู้ชายคนนั้นว่าทำอะไร
ผู้ชายคนนั้นรีบวิ่งหนีดูมีพิรุษ
แฟนเราก็เลยวิ่งตามไปจนจับได้นะครับ
ปรากฏว่ามันใส่รองเท้าผ้าใบสีดำเจาะรูมีกล้องแอบถ่ายซ่อนอยู่
มันเคยเป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์คณะวิทย์แต่โดนทาย
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คนนี้ทำ
ผู้ชายคนนี้สารภาพว่าทำตั้งแต่ สาม ปีที่แล้ว
เคยโดนจับแล้วด้วยแต่ไม่เข็ดครับ
ถึงทุกคนอย่าคิดว่าเรื่องแอบถ่ายเป็นเรื่องไกลตัวแล้วนะ
นี่ก็เคยโดนเตือนแต่ก็คิดมาโดยตลอดว่ามันคงไม่เกิดกับเราหรอก
หลังจากนี้จะคอยระมัดระวังตัวเองให้มาก
แล้วก็เคยมีที่บรรพด้วย
อันนี้เป็นศัพท์ของทางด้านเขาใช่ไหม

ช่วยแชร์เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะ

มีคนโดนมันแอบถ่ายเยอะมาก
มันเดินไปทั่วโรงอาหารของมธรรมศาสตร์รังสิตเลยล่ะค่ะ
แล้วก็ลงท้ายว่าขอบคุณพี่วิน
ที่ช่วยกันตามจับกลุ่มตัวนายคนนี้ได้นะครับ
จนกระทั่งถอดรองเท้าออกมาเนี่ย
เอาออกมาดูซิว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในรองเท้า
ปรากฏว่ารองเท้าเจาะรูคุณนะครับ
แล้วก็ยัดกล้องไว้ในรองเท้า
แล้วก็ไปแอบถ่ายสาวตอนนี้